เพราะฉะนั้นพาคุณผู้ชมไปที่นี่
เพราะว่ามีความสวยงามของเจดีแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่จังหวัดกระบีค่ะคุณผู้ชม
เราจะได้เรียนรู้เรื่องของหลักศาสนาต่าง

ไปดูกันพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดี
วัดมหาธาตุวัชิรมงคลหรือว่าวัดบางโทงนี่นะคะ
ตั้งอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เห็นไหมคะมันดูแบบสวยงามแปลกตา
ไม่ค่อยเหมือนวัดอื่นที่เราเห็นทั่วไปนะคะ
เพราะที่นี่กำลังเป็นที่พูดถึงเลย

ทั้งนักท่องเที่ยวไทยนักเที่ยวต่างชาติด้วยนะคะ
มาชมความงดงามแล้วก็ความโดดเด่นขององค์พระมหาธาตุเจดี
ที่จำลองแบบมาจากพระมหาธาตุเจดีพุทธคยา

ใช่อันนี้ถือว่าทำมาได้อย่างละเอียด

มีความสูง สี่สิบห้า เมตรเท่ากับตึก สิบห้า ชั้นนะคะ
ส่วนด้านในที่เห็นไปก็จะมีการวาดลวดลายประดับประดาษด้วยศิลปะ
ที่วิจิตรงดงามแล้วก็มีรายละเอียดที่แฝงเอาไว้อยู่เยอะทีเดียว
จากนี้ก็มีจุดให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้รูปเหมือน
หลวงปู่ทวดหน้าตักเก้าเมตร
แล้วก็เก้านิ้วอีกด้วยนะคะ
ซึ่งโครงการจัดสร้างพุทธสถานและพระมหาธาตุเจดีนี้
ก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้ว
เพื่อเฉลิมพระเกียรติห้าสิบพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
งบประมาณเป็นห้าร้อยล้านบาทเลยนะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเกาะสร้างและการตกแต่งให้มีความสวยงามนะคะ
จนถึงขั้นที่ว่าใครไปเที่ยวกระบี่แล้ว
ไม่ไปที่วัดมหาธาตุวัชิระมงคลแห่งนี้นี่ถือว่าพลาดมากเลย
จะต้องกลับไปเที่ยวอีกครั้งให้ได้
จะได้ไปสักการะพระที่เป็นสิริมงคลด้วย
แล้วก็ไปเห็นความงดงามแบบนี้ที่มีความแตกต่างจากที่อื่น

ผมเนี่ยต้องยอมรับเลยผมเคยไปเที่ยวกระบี่มา

พลาดแล้วล่ะคุณต้องไปต้องไปค่ะ